คุณผู้ชมมีคลิปมาให้ชมกันนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถและปวดท้องหนัก

ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ
มีสาวประเภทสองคนหนึ่งกำลังก้มเอามือถือ
ถ่ายคลิปผู้ชายที่กำลังนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำ

คือไม่มั่นใจว่าเข้าไปแล้วจะเป็นหนึ่งในนักแสดงคลิปนั้นไหม

คำว่าให้โอกาสของเจ้าของคลิปเนี่ย

แอบถ่ายอย่างเงี้เหรอแต่ประเด็นคือคนที่เขาโดนถ่ายเขาไม่รู้ตัว
ยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยนะฮะ
คนหนึ่งที่ลำปางก็โพสต์เอาไว้
กลับมาจากกรุงเทพปวดท้องเลยแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม
แล้วก็แฮสแท็กเอาว่าแฮสแท็กเอาไว้ว่าเจอแม่งบดีกิน
ประมาณว่าไปเจออะไรที่มันไม่น่าดูไม่น่ากินอะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็เลยใช้มือถือถ่ายคือตัวเขาเองเอามือถือถ่าย
คือเขาเห็นสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยเอามือถือถ่ายในห้องน้ำเนี่ย
ทั้งมุมบนมุมล่างอยู่หน้าห้องน้ำชาย

เขาเห็นก่อนหน้าคือคลิปที่เขาถ่ายมันแค่เป็นบางช่วงบางตอน

แต่เขาเห็นคือตอนแรกเอามือถือส่องข้างบนแล้วแล้วก็มาส่องข้างล่าง
อันนี้คือปั๊มอยู่ที่ปรทขนส่งลำปาง
แล้วเขาก็เลยขับรถออกมา
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยส่งวีดีโอเนี่ย
ให้คนที่เป็นเจ้าทุกข์ที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย

คือเหมือนเขารอให้ผู้ชายออกมาจากห้องน้ำ

ของตัวเองมีก็ไม่ถ่าย
ทำไมมันน่าดูยังไงอะไรแบบนี้นะ
จริงเขาแฮสแท็กเอาไว้ไม่ค่อยสุภาพนะ

ขับรถมาจากกรุงเทพกำลังจะเข้าปั๊ม
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์นี้พอดีนะฮะก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
คุณผู้ชมสุดท้ายสาวประเภทสองคนนี้หันมาแล้วเหมือนเห็นว่า
ตัวเขาอยู่กำลังจะเข้าห้องน้ำก็เลยรีบลุกแล้วเดินไปแล้ว
ก็ขับรถออกไปทันทีนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มที่เกิดเหตุ
อยู่ที่ลำปางนะก็ไปเจอกับแม่บ้านท่านนี้เป็นแม่บ้านของปั๊มน้ำมันนี้
ก็เลยพาไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
เคยเห็นสาวประเภทสองคนนี้คนในคลิปเนี่ยมาห้องน้ำนี้บ่อย
อืม แต่ละครั้งที่มาเออทำไมเข้านานจังเลยแต่เขาไม่เข้าห้องน้ำผู้หญิงนะ
เขาเข้าห้องน้ำผู้ชายก็เห็นว่าเออก็เป็นสาวประเภทสอง
คงจะเข้าห้องน้ำผู้ชายก็คงไม่ผิดนะก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่าเข้านานจังเลยนะแต่ไม่คิดว่าจะทำอะไรไม่ดี
แถมประตูห้องน้ำของปั๊มเองมันก็สูงนะคุณผู้ชมส่วนด้านล่างเองมันก็ค่อนข้างจะชิดขอบจนที่ จะส่องไม่เห็นนะนะ
มันค่อนข้างจะชิดขอบเหมือนกันชิดขอบล่างนะครับก็เลยไม่คิดว่าจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าสาวประเภทสองคนนี้น่าจะทำเป็นอาชีพ
คือมาแอบถ่ายคลิปผู้ชายเข้าห้องน้ำนะฮะแล้วก็เอาไปส่งขายในกลุ่มโซเชียลอะไรลับต่างนานานี่แหละ
นะแม่บ้านก็บอกว่าเสียดายนะที่จำทะเบียนรถของของคนนั้นไม่ได้ นะฮะ
ถ้าเกิดว่ามาคราวหน้าจะจำหน้าจำทะเบียนรถแล้วก็จะรีบแจ้งตำรวจเข้ามาจับกลุ่มทันที
เพื่อไม่ให้ผู้ชายตกเป็นเหยื่อเพราะว่าโดนถ่ายไปมันก็อับอายเนอะ เดี๋ยวนี้เหยื่อไม่ได้มีแต่ผู้หญิงแล้วนะคะ
ใช่ครับผู้ชายก็ต้องระวังตัวด้วยนะห้องน้ำสาธารณะตามห้างตามอะไรอย่างนี้
คือเอาจริงมองซ้ายมองขวามองบนกันด้วยก็แล้วกันนะคะ